ผู้ชายคนนี้นะครับเดินเท้าจากจังหวัดหนองคายมาที่อุดรธานีมา ทำงานเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเขาตามหาผู้หญิงเป็นยอดยาหยีในดวงใจเป็นสาวรุ่นพี่อยากจะ บอกรักพอไปเจอปั๊บประโยคที่เขาบอกคอยมักเจ้าแล้วเปิดเสื้อฮะโชว์หน้าอกรอยสัก นี่รอยสักหมาเพ่นบอกค่ะ อืม อา แบบนี้ฮะกับสาวอะงงไหมพี่มิ้วแล้วสาวเจ้าจะงงไหมไป
ดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะ
เหรอเรามาจากไหน
มาจาก พลวิสัย แล้วมา

ฮะ ก่อสร้าง ทำก่อสร้าง
ผมทำไมไปบอกรักคนอื่น

แต่ผู้เสียหายบอกว่าเดี๋ยวเธอมาบอกฉันจ้ะ

เออเขาดมดมเสื้อพี่ มิ้ว ดมเสื้อนี่ ดมอะไรอะ

แต่เขาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าหมาเพ่น

โอ้โห นี่ฮะ ยิ้มหล่อของพี่เขา

มีอาการเคลิ้มพูดจางงนะครับ
วกไปวนมายืนอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
เขตเทศบาลนครอุดรธานี
อย่างที่บอกบอกกับตำรวจบอกกับนักข่าวว่า
ที่เห็นตรงอกผมรอยสักนั้นเป็นหมาเพ่น
นักข่าวบอกไม่ใช่นั่นมันเสือเพ่น
นึกว่าเขาจะเล่นมุกสักพักหยิบเสื้อขึ้นมาดม
ดมตำรวจสพเมืองอุดรมาถึงไปตรวจสอบ
ไหนขอดูหน่อยซิดมอะไรนักหนานั่นน่ะ

เราจะติดผ้าใช่ไหมผ้าอ้อมเน่าอะไรแบบนี้
เขาติดผ้าเหรอที่ไหนได้พอเปิดดูปั๊บ

เหลืออยู่ประมาณครึ่งขวดแล้วก็มีกระสอบปุ๋ยด้วย
มีเสื้อผ้ามีมีดพกสั้นยาวประมาณยี่สิบเซนอยู่หนึ่งเล่ม
ไม่มีเอกสารราชการไม่มีบัตรประชาชน
เขาบอกว่าเขาเป็นคนโพนพิสัยที่หนองคาย
แล้วเดินเท้าฟังไม่ผิดครับ
เดินเท้าจากโพนพิสัยหนองคายมาที่ตัวเมืองอุดรธานี
มาหางานทำมารับจ้างทำงานก่อสร้าง
ถ้าเดินเท้ามานี่มันไกลไหมล่ะ ทีมข่าวตรวจสอบครับ ค่ะ
ถ้าเดินเท้าจากอำเภอพลพิสัยที่หนองคายมาถึงอุดรธานีเนี่ย
และถ้าใช้เท้าสองขาของเราเดินมาเรื่อยๆเนี่ยสิบแปดชั่วโมงเศษนะฮะ ค่ะ

ถ้าหากว่าใช้อีกทางหนึ่งบวกไปอีกหนึ่งชั่วโมงฮะ
เขาเดินเท้ามาได้ยังไงเนี่ย เดินจริงหรือเปล่าเถอะ
หรือว่าพูดแบบงงเมาอะไรอย่างนี้
นั่นสิครับดมกาวมาแล้วสองปีครับ
เหตุผลที่ดมกาวเพราะมันแสบ

แซ่บมันเหมือนแบบชอบ ฟังแล้วต้องแบบว่าเฮ้ยตกลงพูดยังไงนะตำรวจเลยพาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก นึกว่าแสบจมูก
ทีนี้ก่อนจะขึ้นรถไปครับตำรวจก็ไปช่วยเก็บของนี่นี่จังหวะนี้จะไปหยิบถุงหยิบอะไร
เผลอไปจับขวดทินเนอร์ขวดกาวเขาเท่านั้นแหละฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขวดนี้นี่นี่นี่หยิบมาเลยห่วง มาก อืม หวง
ขวดของข้าใครอย่าแตะ ด้านผู้เสียหายเป็นสาวรุ่นพี่ครับ
คุณเจ๊ท่านนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเจ๊อยู่ในบ้านนะแล้วผู้ชายคนเมื่อกี้นี้เข้ามาหาในบ้าน
เจ๊ก็ยังทำใจดีสู้เสือก็เลยถามว่าเอ้ยมาหาใคร เขาตอบว่ามาหาเจ๊เล็ก
พี่เขาก็เลยบอกว่าไม่มีไม่มีคนชื่อเจ๊เล็ก ผู้ชายคนนั้นจู่ๆพูดสวนมาเลย
คนในบ้านก็เลยท่าทางไม่ดีแล้วเจ๊หนึ่งเก้าหนึ่งโทรหาตำรวจเถอะลองฟังฮะ
อยู่ดีมีมีคนมาบอกรักคิดยังไง โอ้ยบอค่ะบอมากค่ะ อยากให้ลูกให้ผัวมากกับพ่อแล้วค่ะคนอื่นมาต้องมามากจ้ะ

แหมคนถามก็ช่างถามนะมีคนมาบอกรักไม่ดีใจเหรอ
ไม่เอาไม่เอาแค่ให้ลูกให้ผัวรักก็พอแล้วคนอื่นไม่ต้องยิ่งคนแบบนี้เจ๊เขากลัวนะฮะ
หลังจากนั้นครับตำรวจคุมตัวขึ้นท้ายรถตำรวจไปโรงพักหน่อยฮะ
ให้เขาตั้งสติสงบสติอารมณ์ก่อน

มไม่หยุดเลยฮะขวานั่นจับผ้าแล้วดมซ้ายนั่นกุมขวดเอาไว้แน่นเลย
ตำรวจต้องพาไปทำประวัติแล้วก็ค่อยปล่อยตัวออกมา
อาจจะต้องประสานญาติครอบครัวเขาด้วยนะ ถ้าเกิดว่า เจอ เจ้า เจ้า
แล้วปล่อยตัวออกมาเฉยไม่ได้
จะไปบอกค่อยมักเจ้ากับคนอื่นอีกหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะครับเนี่ยต้องระมัดระวังแล้วนะ